ส่วนเรื่องของคนที่ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
เราเคยนำเสนอนะคะเรื่องคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็ดีใจกันไปเนี่ยนะคะแต่ว่าคนที่ถูกรางวัลเล็กน้อยเนี่ยก็มี

แต่เขาก็มีความทุกข์เหมือนกันเพราะว่า
ผู้ชายคนนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าร้อยใบ
ฮะ ห้าร้อยใบ

เงินที่แทนที่จะได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทก็ได้เกือบล้าน
มันหายไปเยอะเพราะมีคนสอดไส้ไงเขาก็ไม่ได้ตรวจดูทั้งหมดไง
เพราะว่าเขาซื้อเยอะตั้งห้าร้อยใบคุณนึกว่าจะซื้อไปขายเอง
เป็นชาวตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยค่ะและเป็นเจ้าของร้านขายปุ๋ยด้วยนะ
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา แปดแปด ไง ห้าร้อยใบ
แต่เขาถูกสอดไส้สลากสิบห้าใบก็รับเงินไปประมาณหนึ่งล้านบาท
หลังถูกรางวัลเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ตรวจสอบดูอ้าว ข้างในถูกยัดไส้
ก็เลยไปแจ้งความไว้นะคะที่สพเมืองเลยค่ะ
นายนัทพงศ์เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของเลขแปด
ทำไมถึงมั่นใจอะไรเบอร์นั้นเนี่ยนะคะถึงซื้อตั้งห้าร้อยใบ
เขาบอกว่าวันนั้นนำทีมงานคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปมอบของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย
หลังกลับมาไปทำบุญมาเสร็จแล้วกลับมาก็มาร่วมสังสรรค์รับประทานอาหาร
หน้าร้านขายปุ๋ยของตัวเองนี่แหละบังเอิญบังเอิญค่ะ
ลูกหลานของทีมงานขี่รถไฟฟ้าของเด็กตอนแรกก็ขี่เล่นวนไปวนมาอยู่แถวนั้นนะ
จู่ค่ะน้องคนนี้ขี่ไปชนป้ายทะเบียนรถของตัวเองคันนี้
แล้วมันเป็นห้าแปดแปดหก และชนตรงกลางเข้าตรงกลางทะเบียนเลย
เขาก็เลยเอ๊ะมันมีลางแปลกแล้วล่ะจะต้องไปตามลางแล้วแหละแปดแปดไงคะ
ไม่ได้ชนห้าไม่ได้ชนหก ไม่พุ่งเข้าชนแปดแปดก็เลยไปตามหามาได้ห้าร้อยใบ
นายนัทพงศ์บอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถูกลอตเตอรี่เยอะขนาดนี้
ตกใจด้วยดีใจด้วยแต่ที่เสียความรู้สึกเพราะว่าตอนแรกก็คำนวณไปไง
คูณคูณไปห้าร้อยใบมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะแต่พอเขาตรวจดูดีๆแล้ว
ข้างในมันถูกสอดไส้ไปนะคะซึ่ง ลอตเตอรี่ที่สอดไส้มาเป็นของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เขาบอกว่าที่สอดไส้มาเนี่ยแจ้งความไม่ถูกเหมือนกันว่าไปซื้อมาจากไหน
เพราะซื้อมาหลายที่เหมือนกันจำไม่ได้เอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
สิ่งที่ที่มาเจอก็คือเราไม่เคยเจอเราไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เยอะแล้วพอมาถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่ยากแล้วพอมาถูกแล้วกลับมาเสียความรู้สึกกับการมาโดนหวยสอดไส้
ไม่ได้ ไม่ได้ รายละเอียดตั้งแต่ตอนแรกใช่ใช่ครับ ไม่ได้ตรวจสอบ
นั่นน่ะสิฮะสิบห้าใบถ้าไม่สอดไส้เขานะห้าร้อยใบ
รางวัลเลขท้ายรางวัลละสองพันบาท

ถูกใบเดียวเราก็แบบโอ้โหวาสนาแล้วนะ

ห้าร้อยใบแต่หากที่โดนหลอกไปมันก็ไม่ถึงไม่ถึงล้านแล้ว

เออก็ยังโอเคแหละ แต่ไม่ควรจะหลอกกัน นะฮะ อืม ค่ะ